คุณผู้ชมคุณแม่สุดแซ่บคนนี้

แต่ว่าขอบอกว่าความเปรี้ยวจี๊ดของเธอไม่เคยลดลงเลย
ล่าสุดค่ะมีภาพถ่ายออกมาด้วยที่เธอถ่ายแบบ
แล้วก็ไปออกงานต่างใส่ชุดสวยมากนะคะ
ใส่ส้นสูง ส้นสูงปรี๊ดหลายคนก็เลยเออ
กุ๊บกิ๊บเอ้ยท้องอยู่เออเป็นห่วงนะ
นะคะก็บอกว่าจัดแต่งตัวเนี่ยยังคงจัดแน่นจัดเต็มนะคะ

เจ้าตัวบอกว่าหลายคนที่กังวลกับของเธอนะ
เรื่องการแต่งตัวของเธอใส่ส้นสูงอะไรอย่างนี้
บอกว่าขอบคุณนะคะแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะว่าดูแลอย่างดีระมัดระวังเรื่องการเดิน
สวมรองเท้าส้นสูงเวลาออกงานเท่านั้นค่ะ
ส่วนเวลาใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเหมือนกัน
ต้องนอนให้เป็นเวลาเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
ซึ่งตอนนี้ค่ะลูกสาวตัวน้อยอายุคันตอนนี้ห้าเดือนเสร็จแล้ว
เริ่มมีการดิ้นตอบโต้แล้วด้วยนะคะไม่รู้ว่าสาวกุ๊กกิ๊บเปิดเพลงอะไรให้เต้นนะคะ
ก็ที่ผ่านมาไม่มีอาการแพ้ท้องใดร่าเริงแฮปปี้แบบสุดค่ะ
อีกทั้งสามีสุดที่รักนะคะคุณบี้ทัศภาคก็มักจะป้อนคำหวานให้อยู่เสมอ
ก่อนจะเอ่ยแซวทายาทคนใหม่แบบขำตามสไตล์ของสาวอารมณ์ดี
บอกว่าอยากให้ลูกสาวหน้าตาเหมือนแม่และว่าที่สำคัญขอความสูงเหมือนพ่อค่ะ
คือเราเป็นแม่ค่ะเราจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรควรอะไรไม่ควร
เราจะรู้ตัวเราว่านี่เริ่มเดินเยอะแล้วนะต้องนั่ง
หรือว่านี่เริ่มปวดหลังหรือว่าเมื่อยแล้วนะต้องใส่รองเท้าส้นเตี้ยอะไรอย่างนี้
ซึ่งปกติกิ๊บก็จะใส่รองเท้าส้นเตี้ยแต่นอกจากออกงานหรือว่าชุดไหน
คือแบบถ้าไม่ใส่ก็คือมองไม่เห็นข้อเท้าจริงมันก็ต้องมันก็ต้องใส่อะ
คือกิ๊บก็เลยแบบต้องมีดูบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เลยไม่บั่นเลยค่ะทุกคนหวังดีเราก็เห็นเราก็มองผ่านเราก็รับฟังนะคะ
แล้วก็เราก็ไม่เก็บมาใส่ใจตอนนี้แบบว่ารู้สึกเปล่งมาก
เมื่อประมาณแบบไม่กี่วันนี้รู้สึกท้องเหมือนใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง
ไม่รู้ทำไมอึดอัดเริ่มนอนแล้วหายใจไม่สะดวกแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าลูกคนหรือลูกจีจ้าคือถีบแรงมาก
แล้วก็แบบคิดว่าลูกน่าจะแบบตัวยาวอะเหมือนพ่ออะแขนขายาวอะนางก็เลยถีบอึดอัดอย่างเงี้ยเนาะอืม
ไม่แพ้เลยค่ะกิ๊บแฮปปี้มากไม่เป็นอะไรเลยสนุกสนานอารมณ์ดีมาก
ไม่แบบไม่หงุดหงิดไม่อะไรด้วย
ซาวตอนนี้ยังไม่ได้ซาวเดี๋ยวอาจจะต้องมีไปซาวเพิ่มเพื่อดูแบบหน้าลูกว่า
จะหน้าเหมือนใครสาธุหน้าเหมือนกิ๊บก็แล้วกันนะแต่เอาความสูงพ่อไป
จ้ารีบสาธุเลยนะคะขอใช้สาธุให้สมพรปากแล้วกันให้